วันนี้เนี่ยนะคะกรณี สามสิบ ล้านบาทนี่แหละ
เพราะว่าก็ค่อยมีความคืบหน้าจากทั้งสองฝ่าย

สำหรับวันนี้เนี่ยทนายความพร้อมกับอดีตตำรวจ
เขาอ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาท
ไปยื่นหนังสือต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ขอให้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัย
นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
จากกรณีที่เรียกอดีตตำรวจไปไกลเกลี่ย
ให้ยอมความที่บ้านพักส่วนตัวค่ะ

ไปพร้อมกับนายสิทราเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายความประชาชนค่ะ
ยื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

และให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนคดีหวย
ล้านบาทหรือว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านเนี่ยนะคะ
มีพันธุ์ตำรวจเอกยศวิน หันสมน

แล้วก็ให้ตรวจสอบนะคะว่ากรณีที่นายตำรวจระดับสูง

เรียกร้อยตำรวจโทจรูลไปเจรจาที่บ้านพัก
เพื่อให้เกลี้ยกล่อมให้ยอมความนั้น
อันนี้เป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ

ยังไม่ได้ตรวจสอบหลักฐานกับทางทนาย
ประกอบกับการที่พนักงานสอบสวนอายัดเงิน

อันนี้เนี่ยก็มีการตั้งคำถามว่า
จริงแล้วเป็นเรื่องที่สมควรหรือเปล่าที่ไปอายัดเงิน
ครับทางด้านของนายสิทธากล่าวว่าวันนี้
ไปออกรายการสามแห่งและพบว่าการให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งไม่ตรงกันเลยนะครับ
ด้านร้อยตำรวจโทจรูลเปิดเผยว่านายตำรวจระดับสูงก็เรียกไปไกลเกลี่ย
เพื่อขอให้ยอมความจะได้ไม่ต้องติดคุก
เพราะว่าหากไม่ยอมรับจะถูกดำเนินคดี
จึงอยากให้ผู้บังคับบัญชาตำรวจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ความเป็นธรรม
เพราะว่าเป็นการซื้อสลากมาจริงนะครับราคาเจ็ดร้อยบาท
แต่ว่าจำหน้าแม่ค้าไม่ได้นะฮะเพราะว่าวันที่ไปซื้อเนี่ยไม่ได้มองหน้าแม่ค้าเลยด้วยซ้ำนะฮะ

โดยแม่ค้าเป็นคนหยิบให้และในวันนั้นก็มีแม่ค้าตั้งแผงอยู่หลายแผง
หลังจากซื้อเสร็จก็กลับบ้านทันทีมันก็เป็นไปได้ว่าเออก็เขาจำไม่ได้
หลังจากที่ยื่นหนังสือแล้วร้อยตำรวจโทจรูลก็นำโทรศัพท์สี่เครื่อง
ไปมอบให้พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ไปตรวจสอบเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ
จากนั้นก็เดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามค่ะ